เรามาเตือนกันเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย
เพราะว่ากลางดึกที่ผ่านมามีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้น
ที่นะฮะที่บนทางด่วน
กับที่ทางคู่ขนานบรมราชชนนานี

ที่เกิดเหตุนะครับก็ห่างจากด่านพระรามสี่
เพียงประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
เพราะตำรวจสนทางด่วนหนึ่งได้รับแจ้ง
บอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนขอบทางด่วน
เลิมมหานครแขวงลุมพินีเขตปฐุมวัน
ในเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีนะครับ
แล้วก็ตรงที่จุดเกิดเหตุเป็นทางด่วน
ก่อนถึงโค้งท่าเรือมุ่งหน้าบางนา
หมายเลขทะเบียน สองกไก่ขไข่ สี่ศูนย์สามหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
สภาพพังยับเสียหายทั้งคันนะครับจนรถขาดสองท่อน
แล้วก็มีชิ้นส่วนเศษซากรถ
กระจัดกระจายเต็มพื้นถนนบนทางด่วน
ที่บริเวณขอบคอนกรีตกลางถนน
พบมีรอยครูดเฉียวชนเป็นทางยาว
สภาพสวมเสื้อยืดสีแดงนุ่งกางเกงขาสั้น
มีบาดแผลตามร่างกายเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ทราบชื่อก็คือนายทิติกุลอายุ ยี่สิบห้า ปี
มีอาชีพเป็นช่างซ่อมเครื่องบินของบริษัทสายการบินแห่งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึง
ก็นำศพส่งสถาบันนิติเวศโรงพยาบาลจุลาลงกรนะครับ
จากการสอบถามพี่ชายของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเดินทางมาดูศพของน้องชาย
พร้อมกับญาติญาติที่อยู่ในอาการโศกเศร้า
ก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าน้องชายเดินทางไปทำธุระย่านทองหล่อ

น่าจะขับรถขึ้นทางด่วนกลับบ้านพักย่านประชาอุทิศฝั่งธนบุรี
แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะครับ
จากที่ตำรวจสนทางด่วนหนึ่งได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

คาดว่าผู้เสียชีวิตก็ขับรถเดินทางมาคนเดียว
น่าจะขับมาด้วยความเร็วก่อนจะชนเกาะกลางถนน
แล้วเสียหลักจนทำให้คนขับกระเด็นออกนอกรถ

อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ตำรวจจะไล่ตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงนะครับ
ซึ่งมีชื่อเดียวกับผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ
พบว่ามีการโพสต์เมื่อสองวันก่อน
เป็นภาพเขาใส่ชุดนักบิน

ก็ภาพของเขาใส่ชุดนักบิน
พร้อมกับเครื่องบินของกองทัพอากาศไทย
พร้อมมีข้อความบอกว่าถึงเวลาปลดประจำการ

ขอบคุณสำหรับประสบการณ์นะ
แล้วก็โลเคชั่นหรือว่าที่ที่โพสต์
บอกว่าอยู่ที่ฝูงบินหกศูนย์สี่กองบินหกกองทัพอากาศนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกอุบัติเหตุหนึ่ง

เพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งเวลาตีสามครึ่งนะครับ
แต่เหตุการณ์นี้ตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร
สนคู่ขนานลอยฟ้ารับแจ้งเหตุนะครับ
บนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนานีกรุงเทพ
จนรถเกิดไฟลุกไหม้เสียหายครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้น้ำฉีดทำการดับไฟ
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีไฟจึงสงบ

พบอุปกรณ์กันแรงกระแทกสภาพพังยับ
หลุดกระเด็นจากขอบกลางถนน
ก็แบรีเออร์ตรงกลางถนนเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะครับ

ก็จะมีรอยถลอกตามร่างกายเพียงเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลธนบุรีสองนะครับ
ตำรวจก็จะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุว่าขับมาเร็วหรือไม่ชนอย่างไรนะฮะ
ว่าช่วงที่เกิดเหตุคนขับน่าจะขับมาด้วยความเร็วสูง
ก่อนจะพุ่งชนเข้ากับอุปกรณ์กันแรงกระแทก
ซึ่งถูกติดตั้งอยู่บริเวณแยกทางลงคู่ขนาน
อุปกรณ์เหล่านั้นหลุดกระเด็นไปไกลประมาณถึงยี่สิบเมตร
ก็ตำรวจบอกสงสัยแรงกระแทกมันจะเยอะ
เท่ากับคนขับน่าจะขับมาเร็วนะครับ
ส่วนรถก็ถลายไปชนเข้ากับแบรีเออร์ด้วยนะฮะ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นสองอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ